มาถึงข่าวนี้ค่ะเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงบ้านเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้อดีตตลกชื่อดังคุณเด่นดอกประดู่เสียชีวิตในวัย แปดสิบ ปีค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะได้รับการเปิดเผยจากคุณโย่งเชิญยิ้มนะคะ
ซึ่งได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความอาลัยคุณเด่นดอกประดู่ที่เสียชีวิตในวัย แปดสิบ ปี
บอกว่าขอให้พี่เด่นดอกประดูกสู่พบภูมิที่ดี
บรรดาแฟนตลกก็เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากนะคะ
ขณะที่ครอบครัวเปิดเผยบอกว่าคุณเด่นนั้นป่วยป่วยเป็นอัลไซเมอร์เกือบสี่ปี

ช่วงสายวันนี้ญาติญาติก็ได้นำร่างคุณเด่นดอกประดู่
มาถึงวัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรวัชรพลสารแปดค่ะ
สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาห้าคืน
โดยคุณสุวพันธ์อุบลชาติซึ่งเป็นภรรยาบอกว่า
อาการของคุณเด่นที่ผ่านมาก็ปกติดี
แต่ว่าระยะหลังเริ่มไม่ทานข้าวทำให้ไม่มีแรง
ต้องให้น้ำเกลือแล้วก็ใช้ยากระตุ้นเพื่อให้อยากอาหาร
อาทิตย์ที่ผ่านมาเริ่มไม่ยอมเดินค่ะ
พูดคุยรู้เรื่องแต่ว่าอยากจะนอนอย่างเดียว
จนกระทั่งช่วงตอนตีหนึ่งอาการไม่ดี

ถ้าพ่อไม่ไหวก็หลับนะหลับจะได้ไม่ทุกข์

หลังจากนั้นคุณเด่นก็หลับไปแบบสบาย

ก็ยังเปิดประตูดูอยู่ก็นอนอยู่หน้าห้องเหมือนกันน่ะ
เข้าไปดูแกก็ยังคลอกคลอกอยู่เลย

เห็นเขาไปเดินเข้าไปล้างหน้าล้างตา
แล้วก็มาดูเอ๊ะบอก เรียกให้มาดูว่าเอ๊ะไม่ค่อยดีนะ

ก็ไปดูไปดูก็ยังหายใจอยู่นิดนึง
เขาบอกพ่อถ้าไม่ไหวหลับนะ
แล้วจะได้ไม่ทุกข์ไม่ทรมานนะ

แล้วแกก็หลับ หลับไม่ทรมานไม่อะไรเลย
ไปแบบสบายๆไม่หลับเลย
ไม่ทุกข์ไม่อะไรเลยนะหลับติ้วเลยอะ
คุณเด่นดอกประดู่เนี่ยนะคะถ้าเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราเจ็ดสิบ
คือเป็นยุคที่โด่งดังเลย ครับ
ชื่อจริงของคุณเด่นเนี่ยคือบรรพฤษวีรรัฐ
หลายคนอาจจะไม่คุ้นแต่ว่าถ้าบอกเด่นดอกประดู่เนี่ย

ใช่เราก็ยังทันนะคะแต่ว่าเขาจะดังมาก่อนหน้านั้นเลยนะคะ
เป็นชาวจังหวัดสตูนเกิดเมื่อปี สองพัน

กับเดอดอกสะเดาดูกดอกกระโดนดีดอกมะดัน อ่า
แล้วก็มาโด่งดังสุดตอนที่คุณเด่นเนี่ย
ร่วมกับคุณเด๋อไปรวมตัวกับเทพโพงาม
ตอนนั้นก็จะรู้จักในนามเด่นเดอเทพ
แล้วก็เขาจะได้ชื่อว่าเป็นตลกที่ไม่เน้นเล่นมุกหยาบคาย
หยาบโลนทะลึ่งตึงตังไม่มี
แต่ด้วยความที่เป็นคนหน้าตาดี
คุณเด่นก็มีผลงานทั้งในฐานะพระเอก
ภาพยนตร์ด้วยละครด้วยอีกเยอะแยะมากมายนะคะ
ถ้านึกเร็วตอนนี้ก็อย่างเช่นเทพบุตรตาติ้งโหน่ง
บุภาราตรีเฟสสองไทยถีบก่อนบายเดอร์มูฟวี่
ตอนรักนะพ่อตะติ้งโหน่งแล้วก็มนรักแม่น้ำมูล
เชื่อว่าอยู่ในความทรงจำของแฟนหลายคนเลยนะคะ
นอกจากนี้นะคะคุณเด่นยังเป็นพิธีกรเกี่ยวกับรายการเกษตร
อันนี้ดิฉันว่าทุกคนต้องรู้จัก ไม่ลองไม่รู้ ครับ

รายการนี้ออกอากาศทางช่องเก้านานถึงสิบสี่ปี ยาวนานทีเดียวนะคะ ใช่ ครับ
ส่วนที่มาว่าทำไมต้องเป็นเด่นดอกประดู่
เพราะมาจากการที่คุณเด่นนั้นเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนดุริยางกองทัพเรือ
และเป็นรัมเมเยอร์วงดุริยางทหารเรือ
ก็เลยใช้ชื่อฉายาดอกประดู่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือนั่นเอง
เป็นที่มาของชื่อเด่นดอกประดู่นั่นเอง
ก็ขอแสดงความอาลัยแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
และผลงานของคุณเด่นก็จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปด้วยนะครับ